คุณผู้ชมติดตามสถานการณ์การป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในเมืองไทยกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานตัวเลขยังเป็นเลขห้าอยู่เลย
วันนี้พุ่งขึ้นมาเป็นเลขเจ็ดแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เราขึ้นกราฟิกมาเป็นเจ็ดสิบคนแล้ว
ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้คนตื่นตระหนกกันมากว่า
เอ๊ะมันระบาดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เจอวันเดียวติดสิบเอ็ดคนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้คนเริ่มตื่นตระหนกกันแล้วเดี๋ยวค่อยไล่เรียงไปนะคะ

แต่ต้องบอกก่อนว่าสิบเอ็ดคนนี้เป็นกลุ่มเพื่อนที่เขาไปปาร์ตี้
กลุ่มเดียวกันแล้วดื่มเหล้าจากแก้วเดียวกัน

โดนเรื่องของของเหลวนะสารคัดหลังนะฮะ
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
แถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม
ว่ามีคนไทยที่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเนี่ย

แบ่งเป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงหกคน
อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด ปีค่ะ
ทั้งหมดติดเชื้อจากการสังสรรค์กับเพื่อนชาวฮ่องกงนะคะ
คือคนต้นตอเลยเนี่ยคือชาวฮ่องกงค่ะ
เขาเดินทางเข้าประเทศไทยวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
มีอาการป่วยในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
คือเริ่มมีไข้หนาวสั่นไอ
แต่ไม่ไปหาหมอไม่พอนะคะ

ไปเที่ยวปาร์ตี้กับเพื่อนชาวไทย
แล้ววันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ก็ยังไปเที่ยวกันอีก
จนกระทั่งสี่มีนาคมค่ะ
เพื่อนชาวไทยเริ่มมีอาการเจ็บป่วย
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน
ด้วยอาการทางเดินหายใจกันทั้งกลุ่มเลย
พอตรวจสอบพฤติกรรมปรากฏว่า
คนจาก สิบห้า คนที่ปาร์ตี้ด้วยกันเนี่ยนะคะ
พฤติกรรมเขาคือดื่มเหล้าแก้วเดียวกันค่ะ
แล้วสูบบุหรี่มวลเดียวกันทั้งกลุ่ม
เพื่อนอีกสี่คนที่เหลือที่ไม่ติดเชื้อเนี่ย

เขาไม่ได้กินเหล้าแก้วเดียวกันกับเพื่อน
แล้วก็ไม่ได้สูบบุหรี่มวลเดียวกันกับเพื่อนด้วย
แม้จะปาร์ตี้อยู่ในวงสังสรรค์เดียวกัน
สถานที่เดียวกันและเวลาเดียวกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะต้องมีการตรวจสอบอีก
เพราะว่าคนกลุ่มนี้ยังไปร่วมงานแต่งงานมาด้วยนะคะ
ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ยไปงานแต่งงานมาด้วย
ซึ่งมีการไปตรวจสอบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดรวม เจ็ดสิบ คน
จากคนที่เป็นผู้ติดเชื้อเพิ่มสิบเอ็ดคนนี้ยังไม่พบการติดเชื้อเลยนะคะ
ส่วนชาวฮ่องกงคนแพร่เชื้อเนี่ยเดินทางกลับประเทศไปเรียบร้อยแล้ว
ที่เรามีติดเป็นกลุ่มก้อนครั้งนี้เนี่ย เรายังเป็นระยะสองนะครับ
เนื่องจากการติดครั้งนี้อยู่ติดต่อในกลุ่มจำกัดในกลุ่มเพื่อน เป็นตามคำนิยามที่เราดูแลแต่ต้นแล้ว
ไม่ได้แพร่ออกไปถึงคนอื่น
ซึ่งการพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด คนก็เลยทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมในไทยเราเนี่ยเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ รายนะคะ
รักษาหายแล้ว สามสิบห้า ราย อยู่ระหว่างการรักษา สามสิบสี่ ราย แล้วก็เสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้หลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะสำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่เข้าไปยืนเหมือนพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
แล้วก็มีคนเนี่ยมายืนต่อแถวร้อยเขาพ่นกันทั้งตัวเลย หลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยเชื่อได้ปะเนี่ย เขาเอาอะไรมาพ่นให้อะ เออ
บางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นการล้างอัดฉีดเหรอ
นายเคเยาวราชบอกว่าน้ำยานี้เนี่ยได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.
เขาบอกว่ามันสามารถใช้ฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสเชื้อรา
ผ่านการทดสอบและรับรองคุณภาพจากสถาบันทั้งในและต่างประเทศมาแล้ว
ต้องบอกว่าคุณเคเยาวราชเขาเป็นจิตอาสาที่ไปช่วยในทุกเหตุการณ์ ใช่ค่ะ
ถ้ำหลวงก็ไปเหตุการณ์ไหนเขาไปหมดเลย
ก็ไปช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
ที่แค่หายใจเข้าไปพร้อมกับสมมุติคุณป่วยนะ

แต่ถ้าที่ฉันไปสัมผัสจับใกล้ชิดกินน้ำแก้วเดียวกับคุณเนี่ย

เพราะฉะนั้นกินร้อนช้อนกลางล้างมือ

แล้วก็ใส่แมสเอาไปด้วยถ้าเกิดว่าคุณนั้นไปพื้นที่เสี่ยง
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนอื่นนะฮะ